และเพื่อให้การควบคุมโรค ดำเนิน ไปด้วยความ มีประสิทธิภาพ
ผมขอให้ทุกสถานที่เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรค
รวมถึงร้านอาหารต่างๆ
เปิดจำหน่ายอาหารแบบซื้อกลับไปบ้านเท่านั้น
สำหรับห้างสรรพสินค้าและตลาด
ให้เปิดได้เฉพาะในส่วนของการจำหน่ายอาหารและสินค้าจำเป็น
ในการดำรงชีวิตประจำวันเท่านั้น
ซึ่งพี่น้องประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกหรือกักตุนสินค้าและอาหารกันนะครับ
ผมขอยืนยันว่าท่านจะซื้ออาหารและของใช้จำเป็นได้อย่างพอเพียงครับ
นอกจากนั้นยังขอความร่วมมือปิดสถานที่อื่นๆ
ที่เป็นแหล่งรวมตัวของคนจำนวนมาก ที่มาอยู่ร่วมกันอย่างใกล้ชิด
ซึ่งจะมีประกาศในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งภายในวันนี้
นี่จะคือวันนี้ที่ต่างจากเมื่อที่ประจำเป็นวันนี้
สวัสดีครับ